ส่วนเรื่องนี้ก็มีเหตุเกิดจากความเมาเหมือนกันนะคะ
ก็มานั่งดื่มเหล้าด้วยกันแล้วก็ทะเลาะกันเอง
จากนั้นเนี่ยฝ่ายสามีเนี่ยนะคะใช้ไม้ตีภรรยาตายคาเพลิงพักเลยค่ะ
ก่อนจะไปสารภาพกับแม่บอกว่าตัวเองเนี่ยพลั้งมือตีเมีย
เสียชีวิตไปแล้วจากนั้นก็หลบหนีไป
ซึ่งล่าสุดตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
สารภาพค่ะว่าก่อเหตุไปเพราะว่าเมาขาดสตินะคะ

เหตุสลดที่เกิดขึ้นจากผู้ก่อเหตุที่เป็นสามี
คือนายวิรัตสุนทรโรธอายุยี่สิบเก้าปี
เมาสุราทำร้ายภรรยาตัวเองจนเสียชีวิต
วันนี้ตำรวจได้นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ท่ามกลางชาวบ้านที่ตะโกนสาบแช่ง
ใส่ดูรู้สึกว่ามันจะโหดจะเหี้ยมเกินไป โหดเหี้ยมอะไรนิดอะไรหน่อย เมียขอตังค์ไม่ได้ ขอตังค์ใครไม่ได้มันก็ตบกระตุกผมตีกลางถนน โดยเฉพาะป้าเนี่ยมันมาขอพอขอไม่ได้มึงจะ
เข้าไปหามันนะอีตุ๊กอะกูจะเอามีดฟันหน้าอีตุ๊กไอ้คนที่โดนติดคุกไปนั่นน่ะ ผัวมันนั่นน่ะ พอขาของเงินไม่ได้มันเตะเมียมันตีเมียมัน
อกเป็นริ่มเลยเขากินเหล้ากินอะไรไหมกินกินทุกวันวันหนึ่งถ้าไม่กินไอ้นี่อยู่ไม่ได้หรอก
เรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา
ชาวบ้านบอกว่าสามีภรรยาคู่นี้ทะเลาะกันเป็นประจำ

มักจะได้ยินเสียงร้องของฝ่ายหญิงแทบจะวันเว้นวัน
พฤติกรรมของฝ่ายชายมักจะดื่มสุรา

ฝ่ายหญิงมีใบหน้าที่ปูดบวม
ทำให้คนที่พบเห็นเห็นใจและสงสารเป็นอย่างมาก

พบว่ามีบาดแผลหลายแห่งทั่วร่างกาย
ใบหน้าเขียวช้ำแขนซ้ายหักขาขวาหัก
ที่ท้องมีรอยถูกของมีคมแทงจนไส้ไหล
ใกล้กับศพพบท่อนไม้หักเปื้อนเลือด
เจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
คืนเกิดเหตุช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มเพื่อนบ้านรายนี้

หลังจากได้ยินเสียงทะเลาะและฝ่ายหญิงร้องไห้เสียงดัง
ก่อนที่ฝ่ายชายจะรับปากว่าไม่มีอะไรเดี๋ยวสักพักจะแยกย้ายกันแล้ว
ตัวเองก็คิดไม่ถึงว่าหลังจากนั้นจะเกิดเหตุสะเทือนขวัญแบบนี้
เพราะช่วงเวลาตีสามได้ยินเสียงคล้ายของแข็ง
ทุบกับฝาผนังดังตุ๊บสองครั้ง
ไม่คิดว่าฝ่ายชายจะใช้ไม้ทุบตีฝ่ายหญิงจนถึงชีวิต
จับผู้ชายไปผู้หญิงก็ยังไม่ให้จับเลย เช่นเดียวกับเจ้าของที่ที่ให้สามีภรรยาคู่นี้ทำเพิงพักชั่วคราวอาศัยอยู่
บอกว่าเคยเตือนฝ่ายหญิงหลายครั้งแต่ฝ่ายหญิงก็ไม่ยอมฟัง

ว่าสักวันคงจะทะเลาะกันจนฆ่ากันตาย
ก็ไม่คิดว่าจะมาเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นจริง
หลังจากนี้ตัวเองจะนิมนต์พระมาทำบุญ
และนำเข้าของเครื่องใช้ทั้งหมดไปเผาเพื่อความสบายใจ
ก็นึกว่ามันตีกันเหนื่อยหลับไปแล้วไงดำๆแต่ตีกันแบบนี้จำมันเหนื่อยมันก็หลับกันเช้ามาก็ตื่นหุงข้าวทำข้าวกินกัน ก็ไม่กลัวนะเป็นเรื่องปกติคนตายแต่ว่าคนตายโหงแบบนี้เราก็ เราก็นิมนต์พระมาทำพิธีแล้วอะไรแล้วเราก็ไม่ไม่นั่นหรอก ก็ต้องรื้อนะลูกรื้อ แล้วหลังจากนี้ตรงเพิงนี้จะทำยังไงต่อไป
สำหรับนายวิรัตผู้ก่อเหตุตำรวจควบคุมตัวได้ขณะกลับเข้าไปหาแม่ที่ห้องเช่าในวันเดียว
กับที่เกิดเหตุเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
วันนี้นำตัวฝากขังต่อศาลจังหวัดระยองผลัดแรก

ของผู้เสียชีวิตญาติได้ติดต่อรับศพ
กลับไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดบุรีรำแล้ว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน